คราวนี้เขามีคนเอาไปโพสต์คลิปในโลกโซเชียล
แล้วบอกว่านอกจากขี่ไวแล้วยังมือไวด้วย
มันเป็นเหตุการณ์ที่รถบิ๊กไบท์เขาก็กำลังขี่แทรกมาค่ะ
แล้วรถเก๋งเปลี่ยนเลนมาเข้าเลนฝั่งขวา

สุดท้ายพอบิ๊กไบท์เจอรถเก๋งเปลี่ยนเลนปาดหน้า
แล้วทำยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ค่ะ
นี่ไง ยี่สิบเจ็ด กันยา
ช่วยเคนเดอะปูมาแล้ว

ช่วยเคนเทียเด็กอุ้ยป้าโอ้ย

คือรู้เลยแหละว่าเขาโมโหตั้งแต่เขาเร่งเครื่อง
บึ้นหลังจากที่โดนปาดหน้าแล้ว

หูช้างฝั่งซ้ายของรถ
คือรถบิ๊กไบท์เนี่ยเขามีผู้หญิงซ้อนท้ายนะ

อันนี้ยังไม่ใช่คันนี้นะคะ
เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งตอนที่เขาขับมา

คนขับรถก็เอามือตบกระจก
แล้วก็เร่งเครื่องหายไปเลยค่ะ

แต่ก็ต้องดูระยะสลับเลน
เพื่อหนีรถติดฝั่งซ้ายมาติดฝั่งขวาแทน

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายผิดกฎหมาย

เขาไปตบกระจกมองข้างรถเก๋งจนมันหลุดจนมันหัก

มาตรา สามร้อยห้าสิบแปด ทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาท
ถือว่าโทษหนักกว่ากฎหมายจราจรมากเลย
แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงาน
เขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วหรือเปล่า
คลิปนี้เป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียล